สวัสดีครับ จากความร้อนที่เราได้เจอกันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปยังมีการคาดการณ์นะครับว่าอุณหภูมินั้นจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นช่วงที่ตอนนี้ครับดวงอาทิตย์กำลังจะค่อยๆ เคลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากในเมืองไทยของเรานะครับ
ซึ่งก็จะมาตั้งฉากจุดแรกก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงต้นเดือนหน้าดังนั้นตอนนี้เองครับช่วงเวลากลางวันก็จะค่อยๆยาวขึ้นแสงแดดที่ส่งผลต่อเมืองไทยของเราก็จะมีผลมากขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้เองเนี่ยนะครับในบริเวณตอนบนที่เห็นสีแดงๆตัว L คือหย่อมความกดอากาศต่ำถ้าเกิดอยู่ในทะเลก็จะสามารถกลายเป็นพายุได้นะครับแต่ถ้าหากก่อตัวบนพื้นดินเนี่ยนะครับก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศร้อนสะสมกันติดต่อกันนะครับถ้าหากไม่มีฝนตกมาไม่มีอะไรก็จะสามารถทำให้เกิดเรื่องของส
ความร้อนที่ส่งผลต่อสุขภาพได้ ส่วนสถานการณ์ฝนนะครับจากการตรวจสอบก็พบว่าฝนเนี่ยนะครับตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้า โอกาสตกน้อยมากๆนะครับถ้าหากตกก็จะเป็นฝนฟ้าคะนองที่ตกแบบมาไวไปไวนะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมรับมือหน่อยก็คือเรื่องของความรุนแรงสภาพอากาศก็คือเรื่องของลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับจะสังเกตว่ากระแสลมในบริเวณทางตอนล่างเนี่ยนะครับยังพุ่งผ่านในบริเวณตอนกลางภาคตะวันออกเข้าสู่พื้นที่ภาคอีสานอย่างต่อเนื่องไปวนกันอยู่ตรงนี้
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะครับในช่วงกลางสัปดาห์หน้า

เพราะว่าหลังจากที่อีสานร้อนแล้ว

ที่จะเจอกับอุณหภูมิที่ทะลุสี่สิบองศา

นี่คือสิ่งที่ย้ำเตือนกันหน่อยสำหรับใคร
ที่จะต้องใช้ชีวิตกลางแจ้งในช่วงนี้ครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ